สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงกับใบตองรัชตะวันนะคะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของอดีตคู่รักจากวิกหมอชิดอย่างหยกแอม
ถึงแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะจบความสัมพันธ์ลงไปไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่
แต่เมื่อได้มาร่วมเฟรมกันนะคะก็ไม่มีปฏิเสธกันเลยทีเดียว
งานนี้ต้องยกนิ้วให้กับความสตรองของสาวหยกเลยจริงค่ะ
ต้องยกนิ้วให้กับความสตรองของสาวหยกธัญกันนะคะ
เพราะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์กับอดีตคนรักเก่าแอมพีรวัตร

ด้วยเหตุมือที่สามของฝ่ายชายกับนางเอกน้องใหม่
ทำให้สาวหยกเสียใจแล้วก็ลั่นวาจาเลยว่า
ยังไม่พร้อมที่จะอยู่ในสถานะเพื่อนกันได้
ล่าสุดค่ะทั้งคู่มาร่วมงานบวชพระอ๋อม
ที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหาร

มาร่วมอนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมาก
และเพราะเมื่อมีเพื่อนสนิทอยู่ในกลุ่มกวนเดียวกัน
เลี่ยงไม่ได้ที่ทั้งคู่จะต้องแชะภาพร่วมเฟรมกัน
ซึ่งแม้ต่างฝ่ายต่างโพสต์ภาพนี้
แต่ที่เด็ดนะคะเห็นจะเป็นฝ่ายหญิงค่ะ
ที่มีการติดแฮชแท็กว่างานส่วนรวม
ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเดาว่าเป็นการสื่อสารนัยยะอะไรออกมาหรือเปล่า

เข้ามาแสดงความคิดเห็นในอินสตาแกรม

แต่ก็มีหลายคนค่ะที่ยังเชียร์ให้ทั้งคู่นั้น